คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องตามความคืบหน้ากันหน่อยค่ะ
มีการแชร์ภาพในโลกโซเชียลเป็นภาพเด็กผู้ชายนะคะ
อายุประมาณสี่ขวบเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสอง
ถูกทำร้ายร่างกายที่หน้าที่หลังที่อวัยวะเพศ
แล้วคนที่ทำร้ายร่างกายเด็กคือพ่อเลี้ยงนะคะ ครับ
แล้วคนที่โพสต์ภาพเด็กคือแม่ของพ่อเลี้ยงค่ะ อืม
คือแม่บอกทนไม่ได้อะอยากจะช่วยเด็กนะคะ
สงสารเด็กมากเบื้องต้นพ่อเลี้ยงยังคงปฏิเสธ
แม่ของเด็กเงียบเลยไม่พูดอะไรเลย
พ่อเลี้ยงปฏิเสธแต่ว่าตรวจแล้วเนี่ยมีสารเสพติดในร่างกาย
นี่ค่ะภาพนี้นะคะที่แชร์กันอยู่
น้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งในตำบลมะขำยงอำเภอเมืองชนบุรีนะคะ
ที่กลางหลังที่หน้าที่อวัยวะเพศเนี่ยถูกทำร้ายอะค่ะ
ทีมข่าวของเราไปที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะไปคุยกับคุณครูนะคะ
คุณครูก็เล่าให้ฟังว่าน้องเนี่ยนะอายุแค่สี่ขวบเอง
ย้ายมาจากจังหวัดนครปฐมมาเรียนต่อที่โรงเรียนนี้ จากการตรวจดูที่ร่างกายเนี่ยนะคะ
ถูกทำร้ายหลายแห่งเลยที่กลางหลังนะคะที่เบ้าตาซ้าย
ที่แขนที่หัวที่กกหูซ้ายครูก็ถามเด็กค่ะ
เด็กก็ด้วยความเป็นเด็กใสซื่อตอบเลยว่าพ่อเลี้ยงทำร้าย ครับ
ครูบอกว่าสงสารเด็กมาก ก็ไม่รู้ว่าแม่คิดยังไง
ให้ลูกถูกทำร้ายแบบนี้เด็กก็ยืนยันว่าพ่อเลี้ยงทำร้ายจริงจริง
แล้วก็โดนทำร้ายมาหลายรอบแล้วก็มีการถ่ายภาพเอาไว้เป็นหลักฐาน
ร่องรอยบาดแผลต่างต่างที่อยู่บนตัวเด็กนะคะก็เพื่อจะยืนยันว่าคือ
ร่องรอยบาดแผลบนตัวเด็กเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นที่โรงเรียนนะ
ส่งภาพให้แม่เด็กดูด้วยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ว่าภาพไปเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียได้ยังไงตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
ก็ไปตามตัวพ่อเลี้ยงอะค่ะนายกฤษณะอายุยี่สิบสี่
ตามตัวแม่เด็กมาด้วยค่ะแม่เด็กเนี่ยอายุยี่สิบแปด
ก็พาทั้งคู่มา นี่นะคะมาสอบปากคำ ตัวพ่อเลี้ยงปฏิเสธนะคะ
แต่พอตรวจร่างกายตรวจหาสารเสพติดในร่างกายเนี่ยโอ้โห
ก็มีสารเสพติดในร่างกายพ่อเลี้ยงด้วยค่ะแต่เขาปฏิเสธ
เขาอ้างว่าเขาไม่ได้ทำร้ายเด็ก ครับ
แม่เด็กเงียบเลยค่ะไม่พูดไม่ให้การอะไรเลย
เงียบนะคะนักสังคมสงเคราะห์บอกว่าตอนนี้
ก็ต้องนำเด็กมาอยู่ในความดูแลก่อนค่ะต้องเยียวยา
สภาพร่างกายและสภาพจิตใจสภาพจิตใจนี่สำคัญมาก
เด็กยังอยู่ในอาการหวาดกลัวนะคะ
ทีมข่าวไปเจอแม่ของพ่อเลี้ยง
ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่าแม่เองเป็นคนเอาภาพไปโพสต์
เพราะแม่อยากให้เด็กได้รับความช่วยเหลือแม่สงสารมาก
คือเคยรับเด็กมาดูแลนะคะ
แต่แม่แท้ของเด็กอะอ้างว่าคิดถึง
ขอรับกลับไปเลี้ยงเองได้ไหม ครับ
แม่ของพ่อเลี้ยงบอกว่าก็เคยรู้ว่าเด็กอะนะคะ
ถูกทำร้ายแล้วก็รู้ด้วยว่าลูกชายแม่นี่แหละเป็นคนทำร้ายเด็ก
ก็เลยไม่อยากให้เด็กถูกทำร้ายอีกต่อไปทนไม่ได้จริง
เอาภาพไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียค่ะ
เห็นร่องรอยบาดแผลตามตัวของเด็กหลายครั้ง
ก็ถามลูกชายนะอันนี้แม่ของพ่อเลี้ยงนะบอกว่าก็ถามนะ
เขาอ้างว่าเด็กตกเตียงบ้าง วิ่งล้มเองบ้าง

เด็กบอกว่าถูกแม่ตีถูกแม่ตบหน้าถูกพ่อเลี้ยงทำร้าย
เด็กไม่กล้าแม้กระทั่งจะร้องไห้ค่ะคุณผู้ชม
คือถ้าร้องเนี่ยก็จะถูกตีอีก
เด็กก็บอกว่าไม่อยากกลับไปอยู่กับแม่ไม่อยากกลับไปอยู่กับพ่อเลี้ยงแล้วอะนะคะ
แม่ของพ่อเลี้ยงบอกว่ารักเด็กคนนี้นะคะ
ก็อยากจะดูแลถึงแม้จะไม่ใช่หลานแท้นะ
ก็อยากจะดูแลพร้อมจะดูแลเด็กนะ
ไม่อยากกลับไปใช่ค่ะเด็กไม่อยากกลับไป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
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บและข้อหาเสพยาเสพติดนะคะเดี๋ยวจะต้องขยายผลแม่ของเด็กด้วยนะคะ